เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่คุณรสซินบอกว่าติดแบบแปลกๆ
ติดแบบแปลกและที่สำคัญชาวเน็ตเขาจวกยับเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นชายสองคนเขาลงไปปัสสาวะข้างทาง
แทนที่จะขับรถไปจอดให้ถูกต้อง

รถติดยาวเพราะเขาลงไปปัสสาวะค่ะ

ไม่แคร์ใครเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เขาติดกันยาวเหยียดเลย อืมทำอย่างนี้ เสร็จยังนี้อะ สังคมสมัยนี้แย่
จังเลย จอดเยี่ยวให้รถติดเออ เอา เอาที่เยี่ยวเสร็จยังอะ โอ้ไม่มีสะบัดด้วย เอายังไงโอ้โหมึงสุดยอดนี่บนเขานะเนี่ย เออ เยี่ยวเสร็จยังเออ
คุณเยี่ยวเสร็จยัง เยี่ยวแผ่นดินถล่มแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห จบ

นี่เป็นเสียงภาคของเจ้าของคลิปนะคะ
ซึ่งภาพมาจากกล้องหน้ารถค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือลงไปฉี่นานมากนะ

ชายสองคนกำลังยืนปัสสาวะอยู่ข้างทาง
โดยชายคนแรกสวมกางเกงขาวก็เดินกลับมาที่รถก่อน
ก็เปิดไฟกระพริบอยู่กลางถนน
ขณะที่อีกคนยังปัสสาวะไม่เสร็จค่ะขับรถ
ทำให้รถที่ขับตามหลังมาต้องหยุดรอเป็นแถวยาวอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ
โพสต์ข้อความโดยระบุว่า
นึกว่าติดอะไรโอ้โหช่างกล้าให้คนอื่นมารอยืนปัสสาวะเนี่ยนะ
จอดไม่ดูรถหลังเลยว่ามีกี่คัน
ปรากฏว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งก็ตำหนิอีกส่วนหนึ่งก็ขำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนที่ตำหนิเนี่ยเขาบอกว่าปัสสาวะ

ก็ควรที่จะนำรถไปจอดแอบข้างทางให้ปลอดภัยมากกว่านี้นะ

เอ๊ะสองคนเนี่ยเมาหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งสำคัญคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของจิตสำนึกอันนี้สำคัญมากกว่า
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังเจ้าของคลิปที่ชื่อว่าคุณเคน
คุณเคนก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่าย
วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เกิดขึ้นบริเวณทางลงน้ำตกเอราวัน
ตัวเองกำลังขับรถตามมาทางโค้งลงเขาเพื่อที่จะกลับบ้าน
รู้สึกว่ารถติดมากเอ๊ะติดอะไร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตามในคลิปนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าเห็นชายสองคนกำลังยืนปัสสาวะ
ปัสสาวะไม่ใช่แป๊บเดียวนะนานมาก
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
สำหรับคนใช้รถใช้ถนน
ต้องมีมารยาททางสังคมที่สำคัญ
ต้องระวังอันตรายช่วงทางโค้งลงเขาแบบนี้ด้วยค่ะ